ดูข่าวที่ชื่นใจกันบ้างดีกว่าชื่นใจในความรักนะ
แม้ว่าข่าวนี้จะเป็นเรื่องของความสูญเสียแต่ความสูญเสียของครอบครัวนี้
ก็มีความรักอนิรันดิ์ที่เคลือบแฝงอยู่ในข่าวนี้
ได้รับการเปิดเผยขึ้นนะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือภาพของสจหมูครับ
ชื่อจริงคือนายสมเกียจนพเกตเป็นอดีตนายกอบจจังหวัดระยอง
ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อสิบสามปีก่อนนะวันเกิดเหตุคือสิบหกมิถุนายน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผ่านมา สิบสาม ปี ภรรยาก็คือนางธนิตานพเกต
ปัจจุบันอายุหกสิบแปดปีแล้วสจหมูก็คงจะอายุใกล้กันนะฮะ
ที่บ้านพักที่ตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ถึงความรักของภรรยาที่มีต่อสามีของลูกที่มีต่อคุณพ่อแบบ ไม่เสื่อมคลายเลยนะครับ
ลูกบอกว่าตอนแรกที่แม่ต้องการนำศพของพ่อตั้งไว้แบบนี้ เอาไว้ที่บ้านแบบนี้
ลูกกับญาติญาติรวมทั้ง เพื่อนนะฮะคนใกล้ชิด ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็มาร่วมฟังสวดศพทุกครั้ง ทุกครั้งที่มาก็ไม่ได้มีลักษณะที่ จะต้องเศร้าโศกอะไรขนาดนั้น
เหมือนกับการมาพบปะเจอเจอกันและทุกคนก็ไม่เคยถามถึงเหตุผลด้วย
ว่าเออแม่ทำไมตั้งศพพ่อไว้ไม่ยอมทำพิธีชาปนกิจอะไรแบบนี้นะครับ
และคนที่มาก็ไม่ได้ถามอะไรด้วยนะครับเพราะรู้ดีว่าแม่คงมีเหตุผลของแม่นะ
บรรดาลูกหรือว่าญาติพี่น้องเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออเอาไว้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมแม่คงตัดสินใจเอง
ส่วนคุณธนิตานพเกตภรรยาของสจหมูนะครับบอกว่าแต่งงานกับสจหมูตั้งแต่ปี สองพัน
มีลูกด้วยกันสี่คนผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่ง
ในผู้หญิงสามคนเนี่ยลูกเขยคนเล็กคือคุณสาธิตปิตุเตชะนะฮะ
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์อดีตสสระยองหลายสมัยนะครับ
คุณธนิตาบอกว่ามีคนถามว่ากลัวไหมที่เอาศพสามีมาไว้ในบ้าน
ก็บอกว่าไม่กลัวคนที่เรารักเราไม่กลัว
ปีแรกเนี่ยช่วงสองปีแรกสวดเดือนละสองครั้ง
ต่อมาก็สวดเกือบทุกเดือนก็ถือว่าเป็นการพบปะสังสรรค์ญาติสนิทมิตรสหายไปด้วย
ญาติของฝั่งของสจหมูก็ไม่เคยขาดเลยมาทุกครั้ง
ทำให้เหมือนกับมีกำลังใจนะฮะแล้วทุกปีในวันที่สิบหกมิถุนายน
วันที่สจหมูถูกยิงเสียชีวิตก็จะทำพิธีสวดแล้วก็เลี้ยงพระ
มีโต๊ะจีนหลายสิบโต๊ะเหมือนกับปีนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
เขามีชีวิตอยู่กับเราไหมฮะ เรามีความสุขไหมฮะว่า เหมือนเหมือนคนหลับอะค่ะ ยิ้มค่ะ เอ่อ คนที่อยู่ใช่ไหมฮะมีความสุขกันทุกคนค่ะ ตัวแม่เหรอตัวแม่ก็มีความสุขดีค่ะ เพราะว่าก็เหมือนกับมีเขาอยู่ตลอดเวลา ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า คุณพ่อตอนมีชีวิตอยู่ก็เป็นศูนย์รวมความรักของทุกคนในครอบครัว
เราก็เลยถือโอกาสให้คุณพ่ออยู่เป็นเพื่อนครอบครัวนะ
แล้วก็ถือโอกาสที่จะชวนญาติมิตรคนสนิทนะคะ
คนที่คุณพ่อรักได้มีโอกาสได้มาเจอกันทุกปีนะคะ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเก็บคุณพ่อไว้
เป็นความเห็นของ แม่หรือของ ลูกที่ว่าเก็บพ่อไว้

แล้วคุณแม่ถามก็จะถามลูกๆถามพี่น้องคุณพ่อด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนของครอบครัวก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแล้วแต่คุณแม่ก็เลยหลักๆก็จะน่าจะเป็นความคิดเห็นร่วมๆกัน ถ้าคุณแม่เขากลัวไหมฮะที่ที่ว่าอยู่คนเดียว ไม่มีใครกลัวคนในครอบ
เพราะว่าถึงเป็นคนของครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแล้วแต่คุณแม่
บ้านค่ายห้าสมัยนะฮะเป็นนายกอบจระยอง
นะครับซึ่งภรรยาบอกว่า เวลาไปดู
หมูก็แบบเหมือนยังยิ้มอยู่ คือดูยิ้มแย้มดูมีความสุขอะค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นกำลังใจ
ส่วนจะตัดสินใจยังไงก็ว่ากันเรื่องของอนาคต
แต่ก็ทำให้เราได้เห็นเรื่องราวของความรักที่มีต่อกันแบบไม่เสื่อมคลายนะ ค่ะ